คุณผู้ชมฮะไปเรื่องดราม่าที่วัดท่าไม้กันบ้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่เกี่ยวกับปอไม่เกี่ยวกับโรเบิร์ต
ได้เห็นตู้บริจาคไหมตู้รับบริจาค
ที่จะมีการเขียนช่องนะฮะตามช่อง
อยากขอแบบไหนมีขอให้สบาย
น้องมิ้นสนใจนั่งกินนอนกินไหม มีมีนั่ง

แต่ช่องที่เป็นปัญหาเป็นดราม่าคือช่องที่อธิษฐานว่า
ขอให้ได้สมบัติของคนอื่น อุ้ย
นั่นสิฮะ ไหนอะ โอ้โหคนไปวิภาควิจารณ์กันเพียบเลย
นะฮะ หลวงพี่อุเทนครับเจ้าวาดวัดท่าไม้
ทนกระแสดราม่าไม่ไหวนะครับก็สั่งถอดป้ายข้อความต่างๆแล้ว
เนี่ยฮะ อ๋อนี่ไงอันซ้ายล่างใช่ไหมคะ
ขอให้ได้สมบัติของคนอื่นอ่าซ้ายซ้ายนี่
ขอให้ถูกหวยเบอร์ใหญ่นะครับจากกรณีที่วัดท่าไม้ฮะ
วางตู้รับบริจาคโดย มีตู้เนี่ยสักยี่สิบตู้ได้
ญาติโยมหยอดเงินลงไปตามความศรัทธานะครับ
เพื่อเป็นการทำบุญส่วนเงินที่ได้เนี่ย
ท่าไม้เขาจะส่งไปทำบุญที่มูลนิธิ
ช่วยผู้ยากไร้โดยแต่ละกล่องจะเขียนคำอธิษฐาน

ซึ่งช่องที่ชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์

มีขอให้สบายนั่งกินนอนกิน
แล้วขอให้ได้สมบัติของคนอื่น

เพราะว่าแหมบางทีบางคนอยากขอหลายอย่างอะ ขอให้ได้มรดกนี่ไงขอให้ได้มรดกขอให้ถูกสลากใช่ไหมในที่นี้คือหมายถึงสลากเนาะถูกหวยเบอร์ใหญ่เนี่ย อ่านะฮะ นี่ตู้บริจาคนี้นะครับเป็นตู้เป็นกล่องรับบริจาคจริงๆครับตั้งอยู่ที่อุโบสถหลังเก่าในวัดนะครับโดยเงิน

จะนำเข้ามูลนิธิของท่านเจ้าอาวาส
จากนั้นจะส่งต่อนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ตกทุกข์ได้ยาก
พื้นที่ประสบภัยต่างน้ำท่วมไฟไหม้เหตุภัยพิบัตินะครับ
ส่วนเรื่องสติ๊กเกอร์บนตู้บริจาคที่ปรากฏข้อความต่าง
ที่ที่ผมอ่านให้ฟังไปหรือว่าคุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะ
คือทีมข่าวได้รับข้อมูลว่าเป็นกุศโลบายครับ

เพื่อให้คนทำบุญนะฮะรู้สึกสบายใจหลังจากทำบุญไปแล้ว
ล่าสุดหลวงพี่อุเทนท่านเจ้าวาดวัดท่าไม้ครับสั่งเลยฮะ
เจ้าหน้าที่วัดถอดป้ายออกเพราะทนกระแสดราม่าไม่ไหวนะครับ
ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์นะครับ
ก็เป็นที่มาของชาวเน็ตที่แห่ติดแฮสแท็ก
วัดท่าไม้ถอดป้ายขอให้ได้สมบัติคนอื่นบนตู้รับบริจาคนะครับ
นี่แหละก็เป็นดราม่าที่เกิดขึ้นครับวัดท่าไม้ฮะ
ก็จริงถ้าสมมุติว่าเห็นแค่ป้ายแล้วไม่มีคำอธิบายก็อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดกันได้
นั่งกินนอนกินได้มรดกเดี๋ยวบางคนคิดว่าไปแช่งชักหักกระดูกอะไร บรรพบุรุษหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ